ถ้าหากพูดถึงชื่อของสวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรี

ต้นไม้สวยเลยจัดสวนสวยเลย
หลายคนชินตากับสวนดอกไม้แล้วก็พันไม้นานาพันธุ์นะคะ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าที่สวนนกนุษย์แห่งนี้เนี่ย
น้อมนำเอาแนวพระราชดำริในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ของในหลวงราชการที่ เก้า มาสืบสารเพื่อตามรอยพระบาทด้วย

แปลงผักสลัดนานาชนิดและพืชผักสวนครัวอีกหลายอย่าง

คือผักอินทรีย์ที่ปลูกภายในบริเวณสวนนงนุช
ผักเหล่านี้ถูกนำไปใช้ประกอบอาหารสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน
ช่วยลดการพึ่งพาตลาดภายนอกได้ถึงร้อยละหกสิบ
ที่สำคัญปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยากล่าวว่า
เป้าหมายของการทำพื้นที่ปลูกพืชผักต่างๆ
เพื่ออยากสร้างแหล่งเรียนรู้ให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่
ได้รับประทานผักผลไม้แล้ว
ก็มารู้จักกับการปลูก การทำปุ๋ย น้ำหมักชีวภาพ
ที่มาของผักและต้นไม้แต่ละชนิด
ได้ความรู้ได้ความสนุกสนาน
โดยสวนนงนุษย์เริ่มทำจากส่วนเล็ก

ด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
แต่เราเองเนี่ยอยากให้ ประชาชนหรือเด็กๆ

เข้าใจถึงเรื่องผักสักที
นะครับเพราะจริงๆสิ่งที่เขาได้สัมผัสเนี่ย

เขาไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตามันคืออะไร
และจริงๆแล้วให้เขาเกิดความรักของต้นไม้เหล่านี้
และจริงๆเนี่ยเราเองต้องการให้เป็นตัวอย่างด้วยด้วยซ้ำ
ว่า ทุกบ้านเนี่ยจริงๆสามารถปลูกผักในบ้านตัวเองได้
โดยที่ไม่ต้องลงดินนะปลูกในภาชนะ
จะเห็นมีตัวอย่างอยู่นะครับ
จะเป็นใบกะเพราเอ่ยจะเป็นตะไคร้เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยปลูกได้ทั้งนั้น
และเย็นๆก็เก็บเอามาแล้วก็มาใช้ประโยชน์ของเรา
จะได้เห็นคุณค่าของอาหารของเราอะครับ
เป็นสวนแห่งความรู้เป็นสวนสำหรับทุกคน
การจัดสวนปรับเปลี่ยนรองรับนักท่องเที่ยว
และประชาชนทั่วไปที่เข้ามาศึกษาหาความรู้
ได้เห็นพันไม้สวยงามแปลกใหม่อยู่ตลอด
การยกระดับสวนนงนุษย์พัทยา
ให้ติดอันดับสวนสวยหนึ่งในสิบของโลก
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวรู้จักประเทศไทยมากขึ้น
ผู้บริหารสวนนงนุษย์อยากให้สวนแห่งนี้
เป็นสวนแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน
จริงๆมันก็คือโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านแหละครับ
เราคำนึงอยู่ตลอดเวลาว่า เราควรจะทำในสิ่งที่เราทำได้
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ว่าแค่นี้พอแล้ว
หรือว่าตอนนี้เราทำใหญ่โตเลย
เกินกำลังที่เราสามารถจะทำได้
จะเห็นว่าสวนนงนุชตอนนี้เราสร้างมากมายก่ายกอง
จริงๆเราสร้างไปเพราะว่าเราเราพอมีกำลังวังชาบ้าง
นะครับก็พยายามจะเดินไปข้างหน้า
เพื่อจะให้สำเร็จในเรื่องโครงการ ต่างๆนะครับ
ซึ่งโครงการต่างๆที่เราถามทุกคนเนี่ย
จริงๆเป็นโครงการของพระองค์ท่านแทบทั้งนั้น
ที่เขาอยากมาดู นะครับเราก็ค่อยๆเติมเข้าไป ค่ะ
นี่คือที่มาที่ไปจริงๆของการพัฒนาสวนนงนุช

ค่อยปลูกค่อยทำเริ่มทีละเล็กทีละน้อย
พัฒนาต่อยอดไปสู่ความสำเร็จ
โดยการน้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
มาปรับใช้ในการบริหารจัดการสวนนงนุษย์พัทยา
เพื่อให้สวนแห่งนี้เป็นสวนแห่งความรู้
และเป็นสวนสำหรับทุกคน